สวัสดีค่ะ
ไม่ได้คิดก่อนคิด
แม่ม้า อ้าว เอ้า

ก่อนคิด คิด คิด วิเคราะห์ แยกแยะ สวัสดีค่ะ
พบแต่ขวาเลนตี้ขี้สงสัยใครไม่เชื่ออะไรง่าย
กลับมาพบกันนะครับวันนี้ ค่ะ

คะดู ก่อนไปก็ไปพบแพทย์
พอใจไหม พอใจ ค่ะ เป็นไง บ้างพี่ม้า

ก็ที่นี่เขาไม่ให้ขึ้นท้ายรถกระบะไง
เขาก็ไปขึ้นที่นู่น ไปพักกบานไง

ฉันน่าดูเลยเน็ตไอดอลก็เลยต้องไปพัก กบาลเขาไม่ให้พูด

ลืมไปเจ็ดวันแล้วยังกลับมาพูด สิบวันเลย สิบ สิบวัน

มันยังตามไปด่าอยู่ถึง
แสดงว่าคนคิดถึงอะใครอยากด่าพี่ม้าไลน์มา
ไม่ไม่ไม่คิดเลยนะว่า

ทำบุญด้วยละครั้งแล้วมันจะดังขนาดนี้

คนเขาคิดถึงถึงเขาถึงพูดถึง

ชกทีจะ แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย มานี่มานี่เหอะ โอ้ยพี่พศเขาไม่

เงินหนึ่งร้อยบาทนี่สมัยนี้เยอะไหม เยอะไหม เยอะ เยอะสำหรับบางคน

เขาบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย

เขาถึงต้องทิ้งแม่ทิ้งอะไรมานวดที่นี่

เงินร้อยเดียวก็ทำให้ได้แค่ซื้อข้าวแกง

เดี๋ยวนี้ก็ประมาณนั้นสี่ห้าสิบบาท

มีชายคนหนึ่งเขาโพสต์ลงไปในเฟซบุ๊คเขาเลยนะคะ

ก็คือเก้าสิบบาท

อ๋อปลา เอ้ย แห้งแดดเดียว อ่าเนี่ย

ราคามันสูงขนาดนี้แล้วเหรอ
ค่าครองชีพคิดว่าในกรุงเทพเนี่ย

นั้นผู้โพสต์เนี่ยเขาก็เลยระบุพิกัดร้านว่าอยู่ในอำ
เภอดอนสักจังหวัด ราช สุราษฎร์ธานีไม่ได้ในกรุงเทพนี่ต่างจังหวัดนะ นี่คือต่าง จังหวัดนะจะบอก ให้อ่าถูก ต้อง ปลาสีเสียดเขาว่าแพงนะ สุราษฎร์ธานีโอ้นี่ต่าง จังหวัด ต่างจังหวัด ยังแพงยังอันนี้แพงนะ สองอย่าง รอสองอย่างเก้า สิบอะ อืมเอ๊ะทำไมแพง อะแพง นะ เอ๊ะแต่ ปลาสีเสียดแพงไหมอะ
เห็นแบบนี้เธอคิดว่ามันราคามันน่าจะสมน้ำสมเนื้อไหม

โพสต์ลงไปแล้ว ดูปริมาณ เขาบอกว่าหมูป่าผัดเผ็ดน่ะ หมูป่าแล้วป่ะพี่มา
เขาเลยสงการไปแล้วต้องบอกอย่างนี้
ก็เลยไปร้องเรียนตำรวจที่ลงพื้นที่เลยนะคะ ค่ะ
ว่าร้านที่จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าของร้านนี่ก็ยอมรับว่า
ข้าวราดแกงสองอย่างให้ลูกค้าในราคาเก้าสิบบาท
เขาบอกว่า ข้าวผัดเนี่ยหมูอะไรผัดเผ็ดหมูป่าราดข้าวเนี่ยนะ

แต่ตอนนี้เนี่ยคุณสั่งปลาสีเสียดแดดเดียวอีกหนึ่งชิ้น
ต้องบอกว่าชิ้นนี้ลอกราคาห้าสิบบาทแล้ว

เห็นในรูปนะนี่ไงหน้าตาอย่างนี้อยู่ในรูปนี่

บอกว่าเป็นปลาที่มีราคาค่อนข้างสูงนะ

ปลาสีแสดคือไอ้ไอ้ปลาส้มๆที่อยู่ใน กล่องเมื่อ กี้นี้เนี่ย เออเออเออเมื่อกี้ไงที่ นี่ไง

พี่พี่ม้าเคยกินไหมปลาดุกไอ้ปลาช่อนที่มันเป็นแบบปลาเค็ม
มันกรุบ แดดเดียว คล้ายๆกัน แดดเดียว ใช่
อันนี้เขาบอกว่าขายในราคาปกติเลยนะ
เขาไม่ได้มีการขึ้นระคงราคาอะไรนะ

ราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเขาบอกร้านเขาเนี่ยติดเมนู

มีเมนูแล้วก็บอกราคาเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยข้าวราดแกงสี่สิบ ห้าสิบ บาทเนี่ยนะคะ
ถ้าสองอย่างก็ประมาณห้าสิบหรือหกสิบบาท

ก็เลยกลายเป็น เก้าสิบ อ๋อ แพง เท่านั้นเองอะ
ปลาเนี่ย ห้าสิบ บาทนะพี่พี่เอ้ย ผัดไทย คิดว่า
ผัดไทยเคยไปทานอาหารแถวเมืองทองร้านหนึ่ง อ่า

คือเราไม่รู้ว่าหอยเป่าฮื้อแพง
โอ้ยเป๋าฮื้อเนี่ยตัวแพง พระคุณเจ้า

แล้วถามว่าอะไรเร็วสุดเขาก็บอกว่าหอยเป๋าฮื้อ

ก็เป็นข้าวแล้วก็ลาดเหมือนเหมือนเหมือนข้าวหน้าไก่อย่างนี้ค่ะ

แล้วก็พอคิดเงินเสร็จอะสามพันบาท

แล้ว ก็ เราก็ไปถ่ายรายการสื่อสิบสองราศี เป่า ฮื้ออะ
ก็บ่นอยู่ในรายการที่บ้าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้

บอกน้องผัดคะมันแพงอย่างนี้

ราดหน้าเป่าฮื้อร้านเจ๊ไฝหกพัน

เธอจะไปพูดว่าเขาแพงอยู่แล้ว

ไข่เจียวร้านเจ๊ไฝก็หกร้อย

อีกเคสหนึ่งปลาจาระเม็ดที่ขึ้นรูปอะพี่พี่มาร์ค
มันเกิด ขึ้นที่ นครศรีธรรมราช พูดแล้วอยากกินว่ะ
อ้างว่าร้านไม่ไม่ให้เมนูแต่นำเสนอด้วยการพูด
ปรากฏว่าตอนคิดเงินปลาจาระเม็ดตัวละเท่าไหร่ไทเซ

ปลาจาระเม็ดแพง พันแปด

ไหนดูใหม่สิ เนี่ย พัน แปด นะสั่งไปสามตัวเหงื่อ เหงื่อตก สิคะพันแปดคูณสามได้เท่าไหร่พี่ อะเมื่อกี้แหละปลา จาระเม็ดอันนี้คือปลา จาระเม็ด ใช่ พันแปด โอ้โ ห

ก็สี่พันกว่าไหม เท่าไหร่ สี่ แปดสาม
ห้าพัน ห้าพันสี่
แต่ร้านก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะบอกว่าคิดราคาที่เมนูชัดเจน เย็บแม็กติดกับทุกเมนูให้ ลูกค้า ลูกค้าไม่ดูเองเออ
ไม่แต่ ลูกค้าเจ้านี้ที่มีคุณพจน์อ่านเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาเมนูมาคือปกติมาถึงนั่งเขาต้องเอาเมนูให้ แต่ไม่ได้เอาเมนูส่งแต่เขายืนเลยถามเลยแบบแนะนำว่ามีอะไรซิเดี๋ยวแนะนำ นี่ไง อืม อืม

เมนูก็บอกว่านี่นี่เขาก็สั่งตามที่แม่ค้าแนะนำเขาไง

ขนาดพดกินไอเนี่ยเบียร์หิมะตรงประชาชื่นอะยังไม่พันแปดเลยแปด ร้อยเก้าร้อยนั่นแหละ ก็ไป กินที่นั่น

ไม่พูดถึงอะพูดถึงในกรุงเทพอะมันน่าจะแพงกว่าไหม
พี่ว่าเงินร้อยหนึ่งอะ ซื้ออะไรได้บ้างหมายถึงอาหาร
ไปกินกาแฟมียี่ห้อร้อยกว่าบาท
ยกตัวอย่างไงถ้าสมมุติเราจะกินกาแฟ
นอกจากเราไปกินในนั้นน่ะยี่สิบบาทกาแฟที่ใส่ถุงพลาสติกอะ โอ้

แค่เอาง่ายแค่ทองหล่อนะก๋วยเตี๋ยวที่นึงเท่านี้แล้วนะร้อยกว่าบาท
พอถัดไปทองหล่อซอยสิบแปดหน้าสอนอสอนอทองหล่อก๋วยเตี๋ยวคนละราคาเลยนะ
แค่ซอยต่อซอยยังคนละราคาแล้วเลยอะ
แต่ก็ต้องเข้าใจไหม ของมันแพงค่าเช่าที่แพง ของมันแพง
เขาบอกว่าดิฉันดูสาวขึ้นมากมาทำอะไรเปล่าคะดิฉันไปพักผ่อน
การไปฮอลิเดย์เนี่ยมันทำให้เราดูแล้วสดชื่นขึ้นมากเลย
นี่ไงเขาก็ส่งมาว่าข้าวแกงเดี๋ยวนี้แพงมาก เพราะว่า
เพราะว่าเขาบอกอะไรนะเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วของมันแพง
แต่เขาบอกว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีก็ให้ดูที่ราคาข้าวแกงนะ
อืมเอางี้ดีกว่าพูดกันตรงๆแม่ดิฉันขายห่อหมก
ขายมานานมากเลยขายตั้งแต่กระทงละยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวนี้ ห้าสิบบาท เดี๋ยวนี้ห้าสิบบาทแล้ว
กระทงห้าสิบบาท เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่พยายามไม่ขึ้นราคา
แต่ว่าโดนบีบบังคับด้วย ราคาวัตถุดิบทั้งหลาย
ดังนั้นเนี่ยแม่ก็จึงต้องขยับค่อยขึ้นมาทีละนิด
เวลาขึ้นทีนี่เกรงใจลูกค้าสุดฤทธิ์เลยนะ บอก ใช่
เชื่อไหมพดไปอตกสามพัน

อตก นี่ ละลาย ซื้ออะไร นิดๆหน่อยๆไปบู๊สองร้อยสามร้อย แพง ไม่ได้อตกเขา แบบว่าของ แพงอยู่แล้ว ของ
ของเขาคัดมาปลา ปลาสีเสียดกิโลละหลักพัน

อยาก กินน่ะเป็นยัง ไงอะจริง จริง จริงปลาสี่สิบ
ที่ร้านเราขายผัดไทยจานละสิบบาทเอง ร้านอยู่ไหน เอาเลยไปอุดหนุน ร้าน อยู่ไหนอยู่ที่ไหนอะคะ
บาทสิบบาท เออ อร่อยไหมอะสิบบาทอร่อยไหมล่ะ
ให้กินน่ะเนอะ ฝีมือ ส่วนใหญ่พวกเนี้ยฝีมือ
เขาขายปริมาณเนี่ยแต่คุณภาพเขาก็โอเคด้วย

แต่ว่า ห่อหมกแม่พี่ก็อร่อยห่อหมกแม่พี่ม้า สมราคา อร่อยมากถ้าสมมติหัวนี่ปลาเข้าไปร้อยร้อยยี่สิบนะ เวลา แต่คนเขาก็
ว่ามันสมราคาแล้ว ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาคุณจะทานอะไรอันนี้เอางี้ง่ายๆนะ
เวลาคุณจะทานอะไรนะคุณพิจารณาก่อนแล้วกัน นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญอืม

ใช่ดังนั้นเนี่ยมันจะได้ไม่ทำให้มันจะได้ทำให้เราเนี่ยติดขัดหัวใจ
เนี่ยผัดซีอิ๊วหมูใส่ไข่ราชวัตรจานละเก้าสิบ
พี่แต่บางคนน่ะเขามีความรู้สึกว่าถ้าถามราคาเหมือนแบบ
ไม่ สิ ไม่ ไม่อาย ไม่ได้ มันจะ ดูแบบ ไม่ไม่ต้องไม่ อาย เราต้องไม่ อาย
คนหาเช้ากินค่ำไม่ได้คุณต้องถาม
เออ อย่างเราอยากกินประตูผีเนี่ย มีไปสองร้อยกินไม่ได้นะ พี่ ไม่ได้ ไม่ได้
แต่ตอนเราเปิดร้านอาหารอะ ไม่ใช่คนไทยนะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเวลาจะกินเขาก็เขาก็มาดูราคาก่อนนะ เยอรมันสวัสดี
เจ๊ไฝ อยู่แถว ไหน อยู่ แถวประตู ผีไป เขาก็ไม่เขาก็ไม่กินเลยเจ๊ ไฝอยู่ ถัดจากประตูผีไป ประตูผี อยู่ตรง
ถัดจากผัดไทยประตู ผี แล้วไป เจอร้านเจ๊ไฝหัวมุมเล็ก ผัดไทยประตู ผี ไป
ล็ก ไฟจะลุกตลอดเวลา
หนึ่งคูหาแพงมากนะจะบอกให้
ใช่เอามาพักก่อนนะคะ หิวอยากกินปลาสีเสียด ช่วงหน้าเรามาดูว่า เดี๋ยวช่วงหน้า มา
พิษบูกัดเจ้านาย
นี่ไงเขาบอกว่าอีกแล้วคนรักพิษบูควรฟังว่าอย่างนี้มาเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
เราเป็นตัวแทน ไม่
ไม่หมายถึงว่าอันนี้ตัวแทนหนึ่งหน่อไงอันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากสเปน นะคะ จ้ะ
ก็ส่งไลน์มาคุยกันเราสามคน
ได้ อยู่กันเอ่อหญิงสามคนเลย

อยากเป็นหญิงเหรอ เออ ไม่ไม่ไม่ไม่เป็นอย่าง

สุนัขพิทบูที่ที่ดุเยียบเขาบอกว่าพันธุ์ผัดไทยนะ

ผัดไทย เผลอไม่ได้กัดคอกัดคอเลยพันธุ์ผัดไทย เคยเห็นป่ะ คราวนี้ มีด้วยเหรอ นางไวนะเห็นไหมเหรอมันเป็น
เป็นอุบัติเหตุที่ผู้ก่อเหตุไม่ใช่คนแต่เป็นสุนัขพิษบูสามตัว
รุมขย่ำสาวใหญ่เมืองลำปาง
ชื่อคุณศรีดอนจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ในขณะที่เธอเดินทางไปร่วมงานบวช
เธอเล่าว่าเธอเดินผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ก็มีสุนัขพันธุ์พิษบูสามตัวเข้ามา

ก็ตายแล้วฉันคงเป็นลมตาย
ศีรษะก็มีนะ รวมทั้งส่วนอื่นๆ ทั้งข้อศอก
นิ้วท้ายทอยลำคอและมือเรียกว่า

ฟัดเลยล่ะ ไม่มันกัดแล้วมันแบบอย่างนี้ด้วยนะ

แต่หลังจากนั้นก็แจ้งเหตุกับผู้ใหญ่บ้าน

ไม่ใช่โอ๊ยไม่เจ็บ

ทีนี้เส้นประสาทนางเปิดอยู่ไง เส้นประสาทนางเปิดไง เอาเร็ว เดี๋ยวพิษบูก็ไปจบ

เหลือกับ โอ้ยพิษบูมาจะกัดแล้วเลี้ยวอะ ใช่ไปแจ้งกับผู้ใหญ่ผู้
ใหญ่เพื่อเรียกเจ้าของสุนัขมาตกลงคือป้าคนนี้

อ้างว่าจะตกลงกับคนเจ็บเท่านั้นผู้ใหญ่อย่ามายุ่ง
แต่ผ่านมาหลายวันเจ้าของสุนัขก็ยังไม่ยอมมา
ตกลงกับผู้เสียหายคือเขาก็ไม่ยอมมานะ

ผู้ใหญ่บ้านก็เรียกเจ้าของสุนัขมาตกลงอีกครั้งหนึ่ง
ก็ได้รับคำตอบมาว่าให้ไปฟ้องร้องค่าเสียหายจาก ศาลเอา เองอะ ให้ไป

แล้วอีอีหมาพิษบูต้องไปขึ้นศาลไหม ไม่ต้อง
เจ้าของสิต้อง เจ้าของต้องไปเจ้าของ
แต่คุณศรีนวลผู้บาดเจ็บก็บอกว่ารู้สึกน้อยใจกับน้ำใจของคนบ้านเดียวกันแท้
แต่ไม่เคยมาเหลียวแลไม่มาดูอาการกันบ้าง
เมื่อชาวบ้านถามจะเรียกเท่าไหร่ ตนเองก็บอกว่า สองแสนเป็นค่าเยียวยา
ซึ่งอาจทำให้เจ้าของสุนัขไม่พอใจคิดว่าเรียกสูงไป
แต่ถ้ามาตกลงกันดีๆ ก็คงไม่ถึง แต่หยามกันเกินไป อืม
ตนเองก็ไม่ใช่คนรวยอยู่กับลูกสาวเพียงสองคน
เป็นแม่บ้านโรงงานเมื่อเจ็บป่วยก็ขาดรายได้
การที่ท้าให้ไปฟ้องศาลก็ถือว่าใจดำเกินไป
อันนี้ป้าเขาพูดนะเราอ่านตามนะ
เหมือนอีกกรณีหนึ่งพิษบูเหมือนกัน
เจ้าป่าเกียวชื่อป่าเกียว เป็นผัวเมียคู่หนึ่ง

ตั้งตัวผู้เพราะว่าเห็นในรูปแล้วมีกระจู
เขาบอกว่ากัด เจ้าของจนเลือดสาดถึงสองรอบ เพราะเอามือไปลูบหัวตอนมันกินข้าวอยู่พอจะออกไปล้างแผลได้จ้ะ อ่า

แฟนเอาตัวเข้าขวางโดนกัดเข้าที่ขาสองอัน

กัดไปที่คอแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงมากัดไหล่อีกกัดไหล่อีก

สุดท้ายเขาก็ไปเรียกไอ้พวกพวก

ปอเต็กตึงอะไรอย่างเงี้ยพวกเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย

ถ้ายาพิษนี่ก็ใจร้ายเกินไปแล้ว

แล้ววิธีการเป่ายังไงรู้ไหมเธอ

ๆอะ อย่างเงี้ยเหมือนไอ้เชาเชาในเรื่องเทวดาท่าจะบ้องตอนเด็กๆอะ ไม่ไผ่

ยา ลูกดอกยาสลบ ลูกดอก

ใช่แล้วก็เอ่อก็เลยเข้ามากัดอีก
แฟนเอาตัวเข้าเลยเนี่ยใครคิดจะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ดุร้ายก็ต้องคิดให้ดี

เพราะพันธุ์เขาเนี่ยลักษณะของสุนัขเนี่ยเป็นแบบ
แต่ว่าเราว่าถ้าเกิดเจ้าของรู้ว่าหมาตัวเองดุ

ผัดลองทำเทเวลาหมาจะกัดพี่ทำเท หมาพี่เป็นหมาเหรอให้ผัดเป็นหมาเหรอ ใช่ลองทำ อุ้ย น่ารักว่ะ เหมือนนั่งเหมือนพุดเดิ้ลเออน่ารักนะน่ารัก อุ้ยน่าเหมือนพุดเดิ้ลน่ะน่ารักอะ ตายอย่าอารมณ์เสียสิจ้า เออมันน่ารักเกิน มันต้องอ้าปากกว้าง ก็พิทบูไงอารมณ์ขึ้นง่าย เดี๋ยวกัดโบ ไม่จะบอกอย่างนี้
แตกเลยเดี๋ยวก่อน ไม่มี ไม่แตะไม่มีเลยนะ โอเค อันนี้โบท็อกอันนี้ เนี่ยรอยเต็มเลย ไม่จะบอก
เห็นสอดตลอด หมาพันธุ์นี้หมาพันธุ์นี้เนี่ยที่คนไทยก็เอามาเลี้ยงเนี่ยก็คือเขาเนี่ยต้องการอยากมาเหมือนให้เฝ้า
บ้านไงแบบขโมงกระโจยขโมยขโมยขโมยกระโจนเนี่ยมันก็จะได้ไม่แบบว่ามามาวุ่นวายแต่ตอนนี้
ต่อให้เป็นเจ้าของมันก็ไม่สน ถึงได้อันต้ รายมากนี่เพื่อนดิฉันเนี่ยเขาก็เลี้ยงหมา โอ
พันนี้กัดป้าจนตายคาที่เลย เอ้ยทำไมมันดุอย่างนี้ยัง เลี้ยงกันอะ ซึ่งอยู่ ในบ้าน เดียวกัน ก็เขาเลี้ยงเอาไว้สำหรับแบบว่า ไม่ให้มีโจรขโมยเข้าบ้าน
กัดขโมยอย่างเดียว ใช่เขาต้องการแบบนั้น บางทีบางทีอารมณ์ของมันน่ะถ้ามันโมโหโมโหมันก็กัดเราด้วยนะ มันเป็นหมาอารมณ์ขึ้น ง่าย ไม่ ไม่เราอย่าอ่อนแอกว่ามัน เธอเข้าใจคำนี้
ไหมตราบใดพอเรามีความรู้สึกว่าเราอ่อนแอกับมันปั๊บนะมันใส่ มันมันรู้ทางจิตเนาะว่า ไม่ได้รู้ทางจิตบางที
เนี่ยเราเนี่ยคือเราต้องอยู่เหนือมันตลอดแล้วมันจะ อย่างพี่ผัดไทยอะพอมันจะกัดปุ๊บพี่ผัดไทยก็อ่อนแอแล้วสู้มันไม่ไหวตัวเบ้อเร่อ พันนี้ไว้ใจไม่ได้ ไม่แต่สัตว์มันมันมันดู
นะมันรู้เลยนะว่าไอ้นี่กลัวมันหรือไม่
ลัวมันมันรู้เลยนะ นั่นในเวลาเลี้ยงเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะต้อง เข้าใจ ไหม โอ้ย พี่ ไม่ต้องถึงขนาดหมากัดหรอก เอาแค่เลี้ยงแล้วเอา
ถ่ายหน้าบ้านคนอื่นอะ มันก็ปัญหาโลก อืม ไม่ได้ไม่ได้เรื่องอย่างนี้แบบทะเลาะกันเพราะแบบนี้หลายอันแล้วอะแล้วเรา
เลี้ยงหมาเราก็ต้องดูแลหมาเราดีๆนะ อะช่วงหน้าอะไรนะ ใช่ นางเอกไม่ลืมรากเหง้าจ้ะ คนไหนเลยนี่ไง นี่คนนี้ค่ะแอนทองประสม น่าใคร ใครเอ่ย น่ารักมาก
แว่นรอเลย ใช่ค่ะเพราะว่า เออแต่ต้องใส่ค่ะ ข่าวนี้นะคะก็น่าชื่นชมมาก มาเลยค่ะเชิญ ตัวหนังสือก็ใหญ่แล้วนะ
เพราะว่าวันครอบครัวที่ผ่านมานะ
น้องแอนทองประสมผู้จัดละครดิฉันก็ไปเล่นกับเขานะ ลงไอจีเป็นรูปน้องแอนแล้วก็คุณลุงนะคะ อ่า
เดี๋ยวมีภาพให้ดู มีภาพให้ดูก็ใครที่ได้ดูแล้วก็ปลื้มปริ่มไปตามๆกันนะคะ
เพราะว่าน้องแอนเขียนใต้ภาพดังต่อไปนี้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เลี้ยงแอนมาตั้งแต่เด็กนะคะนอกจากยายนะคะ
ลุงเป็นคนสมถะเสื้อตัวนี้ใส่มาสิบปีก็ยังใส่นะคะ
รองเท้าดอกยางไม่เหลือแล้วก็ยังไม่ยอมเปลี่ยน
สงกรานต์ปีนี้แอนซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาให้ทานพร้อมหมวกนาวิกโยธินที่พี่ทหารที่สัตหีบให้แอนมา
ลุงปลื้มปริ่มนะคะใส่ไม่ถอดเลย
เนี่ยคนก็แบบว่าชื่นชมน้องแอนมากนะคะงานนี้ไทยรัฐออนไลน์นะคะ
เขาก็เลยรวบรวมความน่ารักของน้องแอนนะคะเอามาฝากกันในหัวข้อ
ใฝ่ดีจึงได้ดีของแอนทองประสมจากเด็กขายพวงมาลัยไม่มีแม้แต่รองเท้าจะใส่ นะคะอืม
น้องแอนก็เป็นเด็กที่ยากลำบากนะคะก็เคยรับจ้างล้างชามนะคะ
ล้างชามแลกก๋วยเตี๋ยว แลกข้าวอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็ช่วยยายเก็บผัก
ร้อยดอกมะลิขายนะคะจนตอนนี้ก็กลายเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงไปเรียบร้อยแล้ว อืม
น้องแอนนี่ก็เป็นลูกครึ่งไทยสวีเดนนะคะแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นชาวสวีเดน
แอนก็เป็นลูกคนกลางนะคะมีพี่ชายน้องชายอย่างละคนนะคะ
ตอนเด็กก็อาศัยอยู่กับยายซึ่งตอนนี้ยายก็อายุตอนนั้นประมาณเจ็ดสิบแล้ว
แล้วยังเลี้ยงหลานนะแอนก็อยู่กับยายนั่นแหละแล้วก็แม่เป็นคนส่งค่าเทอมค่าใช้จ่ายมาให้
ชีวิตในวัยเด็กของน้องแอนก็ถือว่าลำบากมากนะคะ แต่แอนไม่เคยที่จะว่าเอ้ยอายหรือปกปิดเลยนะคะ
น้องก็เล่าชีวิตในวัยเด็กของเธอให้ฟังว่าเมื่อตอนปหกนะคะก็เรียนโรงเรียนวัด
ได้เงินไปโรงเรียนวันละสิบบาท ถ้ารวมค่ารถเมล์ค่าขนมก็ไม่พอกินค่ะ
ต้องรับจ้างคุณครูล้างชามว่าอย่างนี้นะคะที่อ่านไปแล้วเมื่อกี้
ส่วนชุดนักเรียนก็ไม่ต้องพูดค่ะ ซื้อใหม่ซื้อใหม่บ้าง รอชุดใช้แล้วจากรุ่นพี่บ้าง
หรือรัฐบาลแจกบ้าง รองเท้าแตะนั้นก็มีเพียงคู่เดียวแบ่งกันใช้แบ่งกันใส่กับคุณยายบ้างนะ
ถ้าวันนั้นแอนใส่รองเท้ายายก็จะเดินเท้าเปล่า แต่ถ้าวันไหนคุณยายใส่แอนก็จะ สลับกัน ใช่ ได้ไปโรงเรียน
นอกจากนั้นแอนก็ยังไปช่วยคุณยายเก็บผักหลังเลิกเรียน เพื่อที่จะช่วยให้ยายได้กลับมาบ้านเร็วขึ้น
และบางครั้งก็ต้องเก็บดอกมะลิเพื่อร้อยพวงมาลัยขายตามสี่แยก
โดยแอนเนี่ยเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการเป็นนางแบบโฆษณา สินค้าในนิตยสาร
และถ่ายแบบลงนิตยสารเล่มแรกคือวัยน่ารักโฆษณาเสื้อผ้า
ตอนนั้นพี่ผัดไทยคงยังเกิดไม่ทันวัยน่ารัก

เกิด แล้ว ซึ่ง เพื่อนบ้านของแม่ที่เป็นช่างแต่งหน้า
ได้พกรูปแอมไป test งานมิวสิกวิดีโอ
จึงทำให้แอนได้แสดงมิวสิกวิดีโอของเจี๊ยบพิสูจน์
ทรัพย์วิจิตรในเพลงพร้อมจะยอมแพ้
นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นแอนเคยสมัครเป็นสมาชิกไฟตาแฟนคลับ
เพื่อจะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการดูภาพยนตร์
เลยส่งเงิน ยี่สิบ บาท พร้อมรูปถ่ายไป
เมื่อไฟตาเห็นรูปก็เลยเรียกเข้าไป test
เมื่อปีสามสี่ ตอนนั้นพี่สมเกียรติดูแลศิลปินอยู่นี่ไง
แอนก็กลายเป็นศิลปินเลือดใหม่ของไฟตาไปเลยนะครับ
โดยแสดงหนังเรื่องแรกของอาบัณฑิตโกะจ๋าป่านะโกะ

โดยมีพี่หนุ่มสันติสุขแล้วก็อวรุษ
และพี่ต้นจักริดเป็นร่วมแสดงด้วย
ถือเป็นจุดเริ่มต้น คือแอนเนี่ยเริ่มเริ่มเข้ามาจากอาบัณฑิต
อาบัณฑิตฤทธิกลน่ะสร้างหนังเยอะ ก็เอามา อืม

ด้วยเรื่องที่ทำทางช่อง๓

และแสดงเรื่องเจ้าจอมคู่กับต้นจักริดและละครชิงช้าชาลี
สัญญาณลวงให้กับค่ายกันตนาก่อนที่จะกลับมาดังและถาวร
อยู่ถาวรกับช่อง สาม โดยมีผลงานโดดเด่นจากรับบทฝาแฝดสองนารี
ดังมาก แสงสุรี แอนเล่นดีมากในปี สองห้าสี่ ดัง มาก
จนฝากรางวัลด้านการแสดงมาตั้งแต่นั้น
ใช่ค่ะแอนทองประสมก็มีพระเอกคู่ขวัญนะคะก็คือคุณเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์นะคะ
โด่งดังจากผลงานที่แสดงคู่กันก็คือเรื่องแรงเงาในปี สี่สิบสี่
อุ้มรักในปี สี่เก้าสวรรค์เบี่ยงปี ห้าหนึ่ง สูตรเสน่หา ห้าสอง นะคะ สวรรค์ เบี่ยง
แล้วก็ สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรักปี ห้าสาม โอ้แม้แต่จะทำงานหนักมากนะคะ
แต่นางเอกสาวก็ไม่ทิ้งการเรียนแอนสำเร็จการศึกษาระดับ
มัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดเทพลีลานะคะ
แล้วก็มัธยมตอนปลายที่บางกะปิ
ความติดดินของแอนทองประสมเนี่ยเขามีตั้งแต่อยู่ไฟว์สตาร์แล้วเพราะตอน
แบบน่าสงสารมากมาทำงานแล้วก็เรียนไปด้วย
ทำงานไปด้วยอะจนแต่เขาก็ไม่ไม่ลืมว่าเขามาจากตรงไหนไง
มันก็เลยทำให้เขาแบบต่อสู้
คือเราคนเราเคยลำบากมาแล้วก็จะไม่ยอมลำบาก

อยู่สลัมมาจริงๆ เหมือนแอนเลยเหรอ
รับจ้างล้างจานแลกกับก๋วยเตี๋ยวกินข้าว
ตอนนั้นไม่มีเงินเรียนจบมหกไม่มีเงินเรียนหนังสือต่อ
อยู่สลัม นี่สู้ ชีวิตน่าจะเป็นแมน ก็เหมือนกับแอน
เคยร่วมงานกับแอนไหมไม่เคยแต่เคยคุยกันตอนเอ้ย

แต่แบบเธอก็เจอไฟตาก็คุยเขาเป็นกลุ่มเลือดใหม่ เออ

แนวผู้ชายแนวนี้ผู้หญิงก็มีชาชาอัญชเมด

ชาชาเลย ชัชชาเต๋าสโรชา
แต่เวลาน้องแอนเขาอยู่ในกองถ่ายเขาจะเล่าให้ฟังตลอดนะ

แล้วคนที่เป็นแบบนักแสดงใหม่นางเอกใหม่พระเอกใหม่ก็คอยฟัง
แล้วเหมาะไหมที่จะเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการ
คนอย่างนี้ถ้าไม่ลืมไม่ลืมร่างเก้าตัวเองเจริญแน่นอน
ไม่ใช่แบบพอตัวเองดังโด่งเลยแล้วเปลี่ยนตัวเปลี่ยนคนเปลี่ยนนิสัย

หนูเหรอโอ้หนูมาจากง่างขิงนะ

มกรุงเทพนี่ก็มกรุงเทพรุ่นพี่เลย

ปีนึง อ๋อเหรอ อะหลังจากดูรายการเราอย่าลืมดูรายการมูไนท์นะ แก๊งสัปเหร่อซิ่งทำดีผีคุ้มรอดตาย นะครับ อะแน่นอน เออ
ต่อจากรายการนะวันนี้เราสามคน อ้าวพูด แยกแยะ คิด วิเคราะห์